เหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครนะคะ
ลูกชายฆ่าพ่อคือยิงพ่อแท้เลยนะ
คือพ่อเนี่ยอายุห้าสิบสามแล้วนะคะ
ลูกชายยิงพ่อเนี่ยต้องใช้คำว่ากระหน่ำยิงสิบสามนัดน่ะ
จนเสียชีวิตเลยสาเหตุก็คือเขาอ้างว่าน้อยใจพ่อ
พ่อที่พ่อไปบ่นเขาไปดุเขาว่าเอาเพื่อนมาตกปลาในบ่อ
สาเหตุแค่นี้เลยกระหน่ำยิงพ่อตั้งสิบสามนัดจนพ่อเสียชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระท่อมกลางทุ่งนาบ้านศรีสว่าง
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็พบศพนายสมรไตรขัน
เขาเรียกกันว่าตาหมอนน่ะนะคะอายุห้าสิบสาม ถูกยิงด้วยปืนแก๊ปยาวกระสุนลูกปลาย
รูกระสุนเต็มตัวสิบสามนัด นอนจมกองเลือดหายใจรวยริน
คนก็พยายามช่วยนะคะ ช่วยเหลือก็คือพยายามจะนำร่างไปไว้ที่ริมถนน
แล้วก็จะรีบส่งโรงพยาบาลนะคะแต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ทัน
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นลูกแท้นะอายุ๒๘
นายยมนาไตรขันหรือนายยิ้มคนนี้ค่ะ
หลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปอะนี่นะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับนายแสวงขันหล่อคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าสาเหตุก็คือตัวในยิ้มตัวลูกชายน้อยใจพ่อ
ที่พ่อบ่นว่าพาเพื่อนไปตกปลาที่บ่อในที่นา
ทั้งที่พี่ชายก็เอาเพื่อนมาพ่อไม่เห็นว่าอะไรเลย
ทำไมว่าแต่เขาประมาณว่าน้อยใจทำไมไม่ว่าพี่
ว่าแต่ตัวเองรักพี่มากกว่าตัวเองน้อยใจประมาณแบบนี้
นายแสวงบอกว่าเมื่อวานช่วงหัวค่ำประมาณหกโมงเย็นนะคะ
เขาก็เอาแก้วน้ำไปคืนตะหมอนตอนนั้นได้ยินเสียงพ่อลูกทะเลาะกัน
จับใจความได้ว่าในยิ้มน้อยใจตะหมอนคือน้อยใจพ่อ
ยิ้มนอนอยู่ที่เปรย์หน้าบ้านตะหมอนนั่งอยู่ที่เก้าอี้
หน้าเพิงพักของตัวเองนายยิ้มตะโกนบอกว่า
ทำไมหวงจังปลาเนี่ยจะยิงให้ตายหมดเลย
แล้วในยิ้มก็วิ่งไปเอาปืนจากในบ้าน พ่อเห็นท่าไม่ดีถอยออกมา
จังหวะนั้นเนี่ยพ่อก็พยายามจะแย่งปืนแต่ไม่ทัน
ลูกยิงใส่พ่อเลยค่ะแต่ด้วยความที่เป็นกระสุนลูกปลายอะนะ
ก็เลยแบบเห็นรูกระสุนสิบสามนัดเลยนะคะ พอก่อเหตุเสร็จก็ขับรถหนีค่ะ
หนีเข้าไปในหมู่บ้านแต่สุดท้ายก็ถูกรวบตัวได้นะคะ
ตอนแรกในใจก็คิดว่ามันเคยยิงคู่ขึ้นฟ้าขึ้นยังสินะตลอดนะไอ้ว่าว่าอย่างมัน
ขึ้นฟ้าอย่างนี้นะครับตึกป่า
พาหมูมาตึกป่า อืม เพราะว่ามาพาพาตะหมูมาตึกป่าแท้

หลังก่อเหตุค่ะตัวในยิ้มก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองอะนะ
บอกกับญาติว่าฆ่าพ่อตายแล้วนะ ไปบอกแบบนี้ค่ะ
คือไม่ได้แบบขับรถออกไปขี่รถออกไปหนีนะไปบอกพี่กับบอกญาติว่าพ่อตายแล้ว
ผมมายิงเองพี่ชายก็เข้าไปดูนะคะ
แล้วก็รีบช่วยพ่อพยายามจะส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิต
แต่พอรู้ว่าพ่อเสียชีวิตแล้วเนี่ยตัวในยิ้มคนก่อเหตุก็หายไป
พี่สาวของตะหมอนนะคะพี่สาวของผู้ตายบอกว่าในยิ้มนะ
โอ้โหเป็นลูกที่ไม่เอาไหนเลยไม่รู้จักทำมาหากิน
อายุก็ไม่ได้น้อยแล้วยังเกาะพ่อเกาะแม่กินอยู่เลย
ที่ผ่านมาไม่เคยพูดจาดีกับพ่อแม่เลยนะคะไม่เคยพูดจาดีกับพี่น้องเลยด้วยซ้ำ
โดยเฉพาะตอนที่ตะหมอนป่วยเข้าโรงพยาบาล พ่อป่วยไม่เคยไปเยี่ยมไม่เคยไปดูแล
อันนี้ญาติบอกนะ แล้วเหมือนกับว่า สาบแช่งพ่อด้วยอยากจะให้พ่อตายอะ
เคยขู่ฆ่าพ่อด้วย นี่ค่ะก็เลยเคยบอกตาหมอนเอาไว้ว่า
ระวังตัวนะญาติญาติบอกนะระวังนะลูกคนนี้ ลูกที่ชื่อในยิ้มคนนี้
มันอารมณ์ร้ายนะเคยเตือนกันแล้วค่ะ
รับศพจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์นำไปประกอบ
พิธีทางศาสนาที่บ้านพักนะคะในตำบลหนองแวงใต้ ญาติ
ญาติบอกเสียใจมากกับเหตุการณ์นี้ที่ตาหมอนจะต้องมา
เสียชีวิตด้วยน้ำมือของลูกแท้ คุณภูริพัฒน์บุญนินนัก
ข่าวของเราไปในที่เกิดเหตุนะคะ ทุ่งนาบ้านศรีสว่างไป
ที่บ้านพักของตะหมอนผู้ตายอะค่ะ ก็เป็นเพลิงปลูกไว้
สองหลังเหมือนกับปลูกเอาไว้เพื่อเฝ้าบ่อปลาเพื่อเฝ้าที่
นานะคะคือเขาก็ไม่ได้มีบ้านพักเป็นหลักแหล่งอะไร
เพลิงพักแบบเนี้ยเป็นลักษณะแบบนี้ เพลิงพักของในยิ้มลูก
ชายคนก่อเหตุเนี่ยนะ ตัวคนก่อเหตุอยู่ฝั่งซ้าย ตัว
ตาหมอนั้นอยู่ฝั่งขวามีสองหลังใกล้ๆกันแบบนี้ค่ะห่าง
กันแค่สิบเมตรทีมข่าวก็ลงพื้นที่ร่วมกับชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรภาคสี่ตามล่าตัวในยิ้มนะคะ ตอนนั้นยังหนี
อยู่ในพื้นที่บ้านหนองแวงและบ้านกุฎเรือคำห่างจาก
จุดเกิดเหตุตั้งยี่สิบกิโลค่ะแต่ว่าเมื่อคืนอะแม่ของ
ผู้ก่อเหตุโทรศัพท์ไปหาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมอบตัวตอบ
แม่ไปว่าจะมอบตัวตำรวจชุดสืบสวนสพวนนิวาส
ก็ติดต่อไปอ้าวตัดสายตลอดไม่ยอมคุยด้วยนะคะแต่ว่ายอม
คุยกับแม่คนเดียวมือถือก็ยังเปิดตลอดนะแต่ไม่คุย
กับตำรวจคุยแค่กับแม่บอกแม่ว่าเดี๋ยวจะมามอบตัว จน
สุดท้ายเนี่ยชุดสืบสวนไปจับได้ค่ะคือหนีไปกบดาน
อยู่ที่อ่างเก็บน้ำบ้านคำเจริญก็นั่งอยู่แถวแถวสรร
เขื่อนของอ่างเก็บน้ำสภาพคืออิดโรยหนีมาทั้ง
คืนอะนี่นะคะสภาพตอนโดนจับ ตำรวจชุดสืบสวนภูธร
จังหวัดสกลนครชุดสืบสวนภูทรภาคสี่ก็พาในยิ้ม
คนก่อเหตุไปที่จุดเกิดเหตุ ไปหาอาวุธที่ใช้ก่อ
เหตุตอนนี้ยังไม่เจอ เจ้าตัวบอกว่ายิงเสร็จทิ้งไว้บน
ที่นอนไม่ได้ซ่อนไม่ได้โยนทิ้งน้ำแต่ยังไม่เจอเลย
ค่ะ ยังไม่เจอปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ ในยิ้มบอกกับ
ทีมข่าวของเราว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป ตอนนั้น อารมณ์
ชั่ววูบโมโหน้อยใจที่พ่อดุพ่อว่าไม่ได้ตั้งใจจะ
ยิงพ่อในยิ้มอ้างว่าจะยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่พ่อ
ค่ะอ้างว่าพ่อวิ่งเข้ามา ปืนก็เลยลั่นใส่พ่อ นี่นะคะ
ยิ้มบอกถ้าย้อนเวลากลับไปได้ไม่อยากให้เป็นแบบนี้
แต่ไม่ทันแล้วก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้แล้ว

ว่าบอกได้เลยอย่าขอโทษอย่างไรญาติพี่น้องของเขาจังไหนแหละ
จั่งใดญาติพี่น้องเราจั่งใดแหน่ เว้าบ่ออกดอกครับ

ก็มาเสียใจเอาตอนนี้นะคะ

ก็นำตัวในยิ้มไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา

ข้อหาพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
แล้วก็มีความผิดฐานฆ่าบุพการีนะคะ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขัง ที่ศาลจังหวัดสว่างแดนดิน